จริงแล้วเมื่อวานนี้เขารวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แต่วันนี้เขาไปรวมตัวกันอยู่ที่อนุสวรีประชาธิปไตยคุณผู้ชม
มีบรรยากาศมาให้ชมกันด้วยที่ขอนแก่นเป็นยังไงกันบ้าง

คุณสุชาดาสิริคงนะฮะพร้อมรายงานสดเข้ามานะฮะเชิญเลยครับ
บรรยากาศการชุมนุมของเหล่านักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
ที่ตอนนี้ได้เคลื่อนขบวนแห่รถส่วนตัวรถจักรยานยนต์
แล้วก็รวมถึงรถแห่นะคะที่มีเครื่องเสียงเนี่ย
ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยขอนแก่นค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็จะมีเหล่านักศึกษาเนี่ย
ที่เดินทางมาร่วมชุมนุมกันยังจุดนี้ด้วย
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเดินทางมาด้วยรถส่วนตัว

ณจุดนี้นะคะมีรถติดเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานี้นะคะ
ได้มีการรวมตัวกันที่บึงศรีฐานในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งเหล่านักศึกษาได้มีการประกาศรวมพลกันที่หน้าเพจขอนแก่นพอกันที
แล้วก็มีการนัดรวมตัวกันมาที่นี่

ก็จะมีเส้นทางผ่านจาก สวนรัชดานุสรอนุสาวรีจอมพลสลิด
ซึ่งระหว่างทางนั้นก็ได้มีการเจอพบปากกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ระหว่างทาง
แล้วก็ พากันมายังจุดนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้
ก็จะมีแก่นนำที่ขึ้นไปปลาใสอยู่บริเวณ แท่น อนุสาวรีประชาธิปไตยของขอนแก่นค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแสดงออกทางจุดยืนทางการเมือง
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนะคะลาออกจากตำแหน่งยุบสภาแก้ไขรัฐธรรมนูล

พร้อมกับประนามการกระทำของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่ได้มีการ สลายชุมนุมในเมื่อสองวันก่อนนี้ค่ะ
ซึ่งหลายคนนะคะซึ่งจากการสอบถามหลายคนก็บอกว่า
ไม่พอใจที่รัฐบาลบริหารประเทศได้ล้มเหลว
แล้วก็ไม่เป็นประชาธิปไตยมีการคุกคามประชาชน
ซึ่งพวกเขาต้องการที่จะออกมาเรียกร้อง

ซึ่งประชาชนที่ออกมานะตรงนี้นะคะก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงเวลาประมาณ
หลังจากนี้ประมาณสิบหกนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาค่ะ
ก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนการเล่นดนตรีเพื่อที่ให้ผู้ชุมนุมนี้มีการผ่อนคลายมากขึ้นด้วยค่ะ
ซึ่งรถดนตรีนั้นก็มีการผู้ชุมนุมได้สมทบกันมาอีกทีนึง
ซึ่งถ้าสมมุติว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเดินทางมาสมทบอีกทีนึง
จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจขอนแก่นพอกันทีอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งเดี๋ยว
ขอบคุณคุณสุชาดาสิริคงนะฮะ
ซึ่งตอนนี้แต่ละพื้นที่ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าจะยุติการชุมนุมเวลาเท่าไหร่
เมื่อวานนี้เนี่ยสักพักหนึ่งสักประมาณหกโมงกว่าจะเริ่มมีการโพสต์ในโซเชียลแหละ
ว่าจะยุติสักประมาณสองทุ่มแต่วันนี้ยังไม่ได้มีการบอกนะฮะ